ท่านผู้ชมครับเอาดูเหตุการณ์ที่หอพักในกรุงเทพหน่อย
ทางเจ้าของห้องเขาก็ส่งคลิปมาร้องขอความเป็นธรรมทางไทยรัฐทีวี

อันนี้ไม่ได้เป็นนักท่องเที่ยวไม่ได้รับเชิญด้วย
มีผู้หญิงสองคนนะฮะ
นั่งแท็กซี่สีฟ้ามาแล้วมาลงที่หน้าหอพักแห่งหนึ่ง
อยู่ที่แถวอุดมศุกร์นะครับท่านผู้ชมครับ
ซอยอุดมศุกร์สามสิบเก้าในกรุงเทพ

คนหนึ่งใส่เสื้อแบบ
มีฮูตคลุมอีกคนนึงใส่หมวกแต่ใส่แมสทั้งคู่
แล้วทั้งคู่ก็เดินขึ้นไปบนหอ

แล้วเข้าไปที่ห้องห้องนึง

เดินไปเดินมาอยู่แป๊บนึงนะเดินไปเดินมาสักพักนึงเข้าไปในห้องบนชั้นสี่
แล้วก็ออกมาพร้อมกับ ทีวี ห้าสิบนิ้ว เครื่องเบอร์เรอเลย นี่
คนก็เดินผ่านไปผ่านมา นี่นี่เห็นไหมนี่นี่นี่ คือเจ้าของห้องเขาบอกว่าแหมผมเลือกมาอยู่หอตรงนี้เนี่ยเพราะ
ใกล้ที่ทำงาน นะฮะคุณพันลบนะฮะเป็นเจ้าของห้องนะครับท่านผู้ชมครับบอกว่ามาอยู่ได้สี่เดือนใกล้ที่ทำงานเหตุการณ์เนี้ยสิบเก้ามกราคมนะ
คือในห้องเนี่ยหายไปคือทีวีเครื่องใหม่ห้าสิบนิ้วเพิ่งซื้อมาแล้วมีเงินสดวางอยู่ที่โต๊ะทีวีเนี่ยหนึ่งร้อยบาทหายไปด้วย
ไม่มีใครอะไรมาไม่รู้จักใครทั้งสั้นดูแล้วสองคนนี้ไม่ได้เป็นคนรู้จักเลยอยู่ดีขึ้นมาได้ยังไง
ทั้งที่ผมก็เห็นว่าหอนี้มีกล้องวงจรปิดนะมีพนักงานรักษาความปลอดภัยนั่งอยู่ที่ทางเข้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

ตำรวจบอกว่าเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
ตั้งแต่สิบเก้ามกราจนถึงเนี่ย
นี่วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยหกกุมภา
เขาก็สงสัยว่าเอาตำรวจไม่อยากดูภาพจากกล้องวงจรปิดเหรอ
จะได้รู้รูปภัณฑ์สันธารของคนร้าย

อุตส่าห์หามาให้ตำรวจไม่ต้องไปหานะ
พี่ไม่โทรมาหาผมบ้างเหรอว่ามาให้ปากคำเพิ่มอะไรหน่อยเนี่ย
ก็เลยส่งคลิปนี้มาร้องขอความเป็นธรรมผ่านไทยรัฐทีวีหน่อย

ที่สิบเก้าครับ

ว่าไงบ้างคะ ก็หลักฐานอะไรให้ตำรวจดู
ก็มีคลิปวิดีโอครับก็ให้เขาไป
ใช่แล้วก็เรื่องก็เงียบอยู่

ไม่ไม่รู้จักเลยครับเพราะผมเพิ่งย้ายมาอยู่ที่นี่
แป๊บเดียวเข้ามาแป๊บเดียวมายกยกแล้วก็ไปเลย

ก็ แอบอยู่แถวตรงนู้นนะครับ
ในคลิปตามในคลิปเลยใช่
แล้วพอคนโล่งเขาก็เดินมา

เพราะว่าอย่างคลิปวิดีโอที่มีทะเบียนที่เขานั่งรถมา
ก็เป็นรถแท็กซี่ที่มาทะเบียนก็มี
แล้วใช้วิธีอะไรในการไปงัดห้องเขานะ
ปึ๊กปั๊บปึ๊กปั๊บเปิดเข้าห้องเขาได้เลย
ท่านผู้ชมครับรอปภของหอพักบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
ก็นั่งอยู่ที่โต๊ะข้างหน้าทางเข้านั่นแหละ
เห็นผู้หญิงสองคนนี้เดินลงมาจากแท็กซี่
ก็ใส่หมวกใส่แมสอะไรปิดบังใบหน้า
คิดว่าแฟนของคุณพันลบเจ้าของห้องเขาพาเพื่อนมา
ก็เห็นมาถึงเขาก็เดินกันขึ้นไปชั้นสี่
เปิดประตูห้องเข้าไปแล้วก็ยกทีวีออกไปอะไรอย่างนี้
ค่ะ ปิดใส่แม็กแล้วก็ใส่หมวก ไม่รู้ว่าเป็นหน้าตาเป็นยังไงเพราะว่า ใช่นึกว่าแฟนเขา นึกว่าแฟนเขาไปซ่อมป้ามองไม่ชัดว่าเป็นใครเขาใส่เขาใส่แม็กแล้วก็ใส่หมวก ใส่แม็กแบบปิดลูกตาอย่างนี้ ป้าก็คิดว่าเป็นคนที่อยู่
ก็ใส่หมวก ป้าเลยไม่รู้ว่าใครเป็นใคร
อ้าวจะเอายังไงดีคือทางเจ้าหน้าที่คนดูแลที่พื้นที่
ก็บอกก็นึกว่าแฟนกันแล้วมายกทีวีออกจากห้องไปซ่อม
คนรู้จักกันเพราะว่าก็ดูเนียนไม่มีอะไร
เปิดห้องเขาไปได้แบกกันออกมาแบบเฉยไม่มีพิรุษ
นี่เขาก็ไปแบบใจเย็นนะไม่ได้หลบซ่อน
อันนี้ก็คงหลบซ่อนไม่ไหวกลางวันด้วย
หรือยังไงก็ไม่รู้นะฮะทุกผู้ชมครับพฤติกรรมสองคนนี้นะฮะ
แต่คุณพันลบเขาตั้งข้อสังเกตก็คือว่า
เหมือนกับว่าสองคนนี้เนี่ยจะรู้จักทุกมุมทุกชั้น
เข้านอกออกในในพื้นที่ได้เป็นคนที่เคยพักที่นี่หรือเปล่า

บางทีอาจจะสื่อสารกันผิดพลาดก็ได้เนอะ
เรื่องของขั้นตอนทางคดีเราก็ไม่รู้ยังไงนะ

ถ้าไม่ใช่เจ้าของห้องจริงเขาไม่ได้โทรมาบอกจริง

ก่อนที่จะขนของอะไรออกไปจากตัวตึกตัวห้องอะไรแบบนี้

ก่อนจะเอาไปเดี๋ยวพี่โทรหาเจ้าของห้อง

ใช่แฟนผมเองเขามาเอาทีวีไปซ่อมอย่างนี้ใช่ไหม